ข้องใจว่าทำไมลูกชายแม่ถึงเสียชีวิต

ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบจับตัวไป ครับ

พอมารับกลับไปลูกชายแม่เสียชีวิตเลย

ตำรวจนอกเครื่องแบบฉีดยาอะไรก็ไม่รู้

แต่แพทย์สรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิต

แล้วก็ไม่รู้ว่าฉีดยาจริงหรือเปล่าหรือ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวตำรวจจะชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ

นางยนต์กมลอายุสี่สิบหกปี

บอยอายุยี่สิบแปดปีที่เสียชีวิตนะคะ

ไปพบพันธุ์ตำรวจโทบัญเจิดชมพูพฤกษ
รองผู้กำกับสภ.จตุรพักษ์

หรือในบอยอายุยี่สิบแปดปีผู้เสียชีวิตค่ะ

เพราะอยากรู้ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่ชัดเจน

ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย

ลูกชายแม่อยู่บ้านกับญาติ

ของวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
มีคนที่อ้างตัวว่า

จากสพจตุรพักษ์พิมาร

ขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้าน

เรียกในบอยอะค่ะ พอในบอย

ทั้งสองคนเข้าไปในห้อง

แต่ไม่เจออะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย

อีกสองคนคือในเจ๋งกับในจันทร์

แล้วก็บอกแม่ว่าตอนอยู่ที่โรงพัก
ตำรวจฉีดยาอะไรก็ไม่รู้อะเข้าร่างกายไปเข็มนึง
แล้วตำรวจก็บอกให้แม่มารับตัวบอยกลับบ้าน
คือบอยบอกแม่แค่นี้นะคะว่าโดนฉีดยาเข้าเข็มนึงไม่รู้ยาอะไรแหละ
แล้วไม่ได้สติไปเลยจนรีบส่งโรงพยาบาล

คุณหมอสรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
นี่ค่ะ นี่ที่คุณหมอระบุเอาไว้ในใบมรณบัตรนะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
อยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
ไปเจอกับครอบครัวไปเจอกับเพื่อนบ้านของในบอย
ทุกคนก็กำลังคุยถึงเรื่องนี้ค่ะ
เพราะทุกคนก็ติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของในบอย
คุณยายค่ะคุณยายทานนอาสาอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะ
คุณยายของในบอยอยู่กับหลานชายในวันเกิดเหตุ
คุณยายเนี่ยบอกว่าโอ้โหกลัวมาก
จนถึงตอนนี้ยายยังกลัวอยู่เลยไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ
ยิ่งเวลาเห็นรถผ่านหน้าบ้าน
เห็นรถมาจอดหน้าบ้านยายตกใจรีบเข้าบ้านปิดประตูเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามในเจ๋ง
ในเจ๋งคือคนที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจับตัวไปด้วยพร้อมกับในบอยอะค่ะ
ในเจ๋งหรือนายอภิเชษวิเชียนรมอายุสี่สิบปี
ในเจ๋งเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ครับ คือแกเหี่ยวหรือไหมครับ แกเหี่ยวเนาะครับ
ปัสสาวะราดตั้งแต่ในห้องสืบสวนนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าถูกทำร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าถูกสอบปากคำกันคนละห้องแล้วก็ชี้รถคันนี้
คือรถที่นำตัวในบอยออกมาจากโรงพักแล้วพากลับบ้านนะคะ
ส่วนแม่ของในบอยค่ะแม่บอกว่าตำรวจก็รับปากนะคะ
ว่าจะให้ความเป็นธรรมแล้วก็จะช่วยเร่งรัดผลการชนะสูตร
แม่ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
ได้คำตอบอะไรเลยจากตำรวจ ส่วนที่ตัดสินใจชาปนกิจ
ร่างของลูกชายไปตั้งแต่สองมกราคมก็เพราะนำศพไปผ่าชนะสูตรแล้ว
แต่รอผลเนี่ยมันต้องรออีกประมาณสักสี่สิบห้าวันได้
แม่บอกว่าเข้าใจแล้วค่ะเรื่องที่ลูกชายอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ทำให้มีการมาคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักจตุรพักษ์พิมารหลายรอบ
แต่ก็นำกลับมาส่งที่บ้านทุกรอบทุกครั้งแต่ครั้งนี้ประเด็นก็คือลูกชายแม่ตายอะค่ะ
ก็เลยอยากจะได้คำตอบอยากจะได้ความเป็นธรรม
รู้สึกว่านาสิเริ่มสิไอ้นี่ขึ้นนะคะมั่นใจขึ้นค่ะ
ว่าอันนี้ค่ะดีดีกว่าเก่าค่ะน่าจะดีขึ้นกว่าเก่าอยู่ค่ะ แต่ผลสิออกมาจังใดเฮากะ
บ่ได้นั่นค่ะคือตอนนี้เขาก็บ่ได้ปักปำผู้ใดว่าไผเฮ็ดค่ะ
เพราะว่าลูกก็ตายผิดธรรมชาติอีหลีเนาะค่ะ
แต่ที่เฮาติดใจก็คือว่า
นี่แหละค่ะลูกเขาเพิ่งออกจากโรงพักมาเป็นอย่างคือ
ซึ่งในใบที่คุณหมอให้เบิ้งตอนที่ที่ส่งผ่าน่ะ
กับว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะคุณแม่

เพราะไม่มีไม่ได้แจ้งข้อเก่าหา
เพราะว่าเพื่อนถามว่าเป็นยังไงมาจังใด
ครึ่งชั่วโมงลูกก็มาเสีย ระหว่างทางก่อนสินำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่ทางโรงพักเพิ่นสิบ่เว้าเกี่ยวเลยว่า

รังสรรค์มาทวงคนที่นำตัวในบอยส่งโรงพยาบาลนะคะ
ถูกร้อยเวรของคดีนี้เรียกให้ไปสอบปากคำ
นี่นะคะคนเสื้อดำคนนี้นะคะแล้วเหมือนกับร้อยเวรบอกว่าถ้าไม่มานะ
ถ้าไม่มาในวันนี้เนี่ยจะถูกออกไม้จับทุกคนก็ตกใจแตกตื่น
ญาติญาติของในบอยก็ตกใจก็ไปโรงพักกันด้วยอ่า
หลังจากสอบปากคำเสร็จนะคะนายรังสรรค์คนนี้บอกว่าตำรวจเรียกไปสอบสวนในฐานะพยาน
เพราะว่าเป็นคนที่นำตัวในบอยไปส่งโรงพยาบาลไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดอะไร
นี่นะคะ ทีนี้ค่ะก็ต้องฟังคำชี้แจงจากทางตำรวจด้วย ครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ชี้แจงเรื่องนี้เอาไว้แบบนี้ค่ะ
ปราบปรามยาเสพติดไปที่บ้านของในบอยผู้ตายนะคะ
เพราะว่ามีผู้ค้ายาเสพติดรายหนึ่งที่ถูกจับก่อนหน้านี้
ซัดทอดว่าในบอยผู้ตาย มาขายให้
ก็เลยขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านของในบอย
โดยคนที่โดนจับอะค่ะไปชี้ถึงบ้านเลยนะคะก็เลยเข้าไปจับ
อันนี้คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นในบ้านของในบอยนะคะ
คือไม่ได้ใช้หมายค้นนะคะเพราะว่าก็เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ที่มีการซัดทอด
แล้วก็คนที่เขาชี้เขาไปชี้เองอะชี้จุดเองอะนะคะก็ได้รับมอบอำนาจจากปปศด้วย
แต่ในบอยไม่เปิดประตูเหมือนกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่รู้ไปซ่อนของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
กว่าจะมาเปิดประตูทีนี้พอเปิดประตูแล้วเจ้าหน้าที่ไปค้นมันก็เลยไม่เจออะไร
สุดท้ายก็นำตัวในบอยไปโรงพักเพื่อสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้าน
เพิ่งจะรู้ว่าในบอยเสียชีวิต
แต่ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่าไม่น่าจะเกิดจากการกระทำของตำรวจนะ
เชื่อว่าเขาจะต้องกลืน ยาบ้าเพื่อไปทำลายหลักฐานนะฮะเพราะมันเป็นเป็นคนเราตกใจอะตกใจแล้วก็ อาจจะอยู่คือก็อาจจะเสพยาไปด้วยแล้วก็นะก็มีอุปกรณ์การเสพอยู่
นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ค้นได้อุปกรณ์การเสพ
แล้วไปตรวจปัสสาวะก็เป็นเป็นบวก เขาก็ยอมรับว่าเขาเสพ
คงจะชัดเจนใช่ไหมว่าในช่วงตำรวจไปล้อมเขาอยู่ในห้องนานๆก็อาจจะไม่มีที่ ที่จะทิ้ง ยา ไม่มีห้องน้ำที่ จะทำลายหลัก ฐานอ่าเป็นไปได้มาก
มีฮะในห้องนั้นจะไม่มีห้องน้ำในตัวแต่ถ้ามีห้องน้ำในตัวเขาคงจะทิ้งลงไปในชักโครก
ที่ตำรวจก็คงจะไม่สามารถที่จะ ไปไปตรวจสอบได้
คือสรุปว่าเป็นไปได้ที่เขาอาจจะกลืนเพื่อ ทำลายหลักฐานและเป็นต้นเหตุ
แล้วเขาปิดบังไม่ยอมบอกเรา ถ้าเขาบอกเราจะพาไปล้างท้องล้างอะไร
มันก็จะช่วยชีวิตไว้ได้
ส่วนข้อสงสัยที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ฉีดยาเข้าร่างของในบอยผู้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า
เพราะในบอยบอกแม่แบบนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องรอผลการชนะสูตรนะคะสี่สิบห้าวันนะคะถึงจะรู้ว่ามีสารอะไรเข้าร่างกายหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ตำรวจก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมแน่นอนนะคะ